ไปดูอีกหนึ่งพฤติกรรมของหนุ่มคนหนึ่ง

เพราะว่าหนุ่มคนนี้เขาตกเป็นธาตุยาเสพติดนะคะ
เสร็จแล้วเขามีพฤติกรรมแบบรื้อฝาบ้าน

แล้วไปถามว่าเนี่ยคุณรื้อฝาบ้านทำไม

คือการปฏิบัติการภารกิจลับลับแบบบอกไม่ได้
แถมร้องเพลงชาติโชว์ด้วย ลองฟังหน่อยค่ะ มึงตอดฝาบ้านทำไม ไม่กูทำกูเช็คงานอยู่ดิ งานของกูงานลับ ไม่ต้องรู้รู้แค่นะว่างานลับแต่ งานอะไรมึง งานงานอะไรงานรับ
เพื่อประเทศเพื่อประเทศชาติไทยก็พอรู้แค่นั้นก็พอกับเพลงชาติมึงจะฟังไหมกูจะแต่งเพลงชาติ ไหนไหนไหนลองร้อง
ดู ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล เออ เออ เออ
มึงดูดกี่เม็ดล่ะ

กี่วันแล้วมึงดูดมึงดูดทุกวันใช่ไหม
มึงไม่เชื่อในสิ่งที่กูพูดแล้วกูจะพูดยังไงต่อกับมึงล่ะ
โอ้โห ดีอย่างเดียวชมพู่ ร้องเพลงชาติตรงนิดตรงอยู่ตรงเนื้ออยู่ ค่ะ อ่า
เอออันนี้ดีอย่างเดียว ไม่ตรง อันนี้คือคนไทยถูกไหม แต่เมโลดี้กับคีย์ เออ
คนไทยคนไทยแล้วเขาโชว์ร้องเพลงชาติด้วยแล้วที่การถอดฝาบ้านของเขา
บอกว่าเป็นการปฏิบัติงานลับไอ้สืบราชการลับทำงานลับอยู่ลับอะไรยังไง
ไม่ต้องรู้หรอกแต่ที่แน่ยอมรับว่าตัวเองเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เสพไปหนึ่งเม็ดเต็มเต็มเพื่อนเอามาให้โอ้โหหนุ่มคนนี้คือ
เรียกได้ว่าเขาคงรักชาติจริงอะนะคะเมาแค่ไหนคุ้มคลั่งแค่ไหน
ก็มีการร้องเพลงชาติโชว์คลิปนี้ถูกนำมาโพสต์ไว้ค่ะ
พร้อมระบุ ข้อความไว้ ว่า ผลของยาเสพติด ที่ เอามาไม่ใช่ไม่ใช่เม็ด เดียวกันนี่ กี่ วันแล้วมึงด
ซึ่งก็มีการชี้แจงเรื่องราวในคลิปเอาไว้
เขาบอกว่าเขาขออนุญาตหนุ่มเสื้อฟ้าคนนี้แล้ว
ก่อนที่จะมีการนำคลิปมาโพสต์ลง
ทีนี้ในคลิปเนี่ยก็ดูอาการชัดเจนเลยนะคะ
หนุ่มเสื้อฟ้าก็น่าจะมีอาการมืนเมาจากยาเสพติด
มีการพูดคุยตอบไปมาแล้วก็ยอมรับว่าเสพยาไปจริง

โอ้โหสงสัยมันแบบดีดไง

พ่อแม่หรือว่าพี่ต่างก็คอยพยายามที่จะเอาข้าวเอาน้ำมาให้เขาตรงกระต๊อบตรงนี้แหละนะคะ
ทีนี้บางช่วงบางตอนเจ้าหน้าที่ก็ถามว่า
เนี่ยมึงทำอะไรแม่หรือเปล่า
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรพ่อแม่
แล้วพ่อแม่ก็เอาข้าวเอาน้ำมาเสิร์ฟให้ถึงจุดนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าที่เขาแบบโอบมาอยู่ตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่ามาปฏิบัติการภารกิจลับ
ทีนี้เรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์แหละนะคะคุณผู้ชม

ยาเสพติดไม่ได้ให้คุณไม่ได้ให้ประโยชน์

และที่สำคัญคืออาจจะส่งผลเสียต่อคนรอบตัวรวมทั้งตัวเองด้วย
ดีนะคุ้มคลั่งถอดฝาบ้าน
แล้วไม่คุ้มคลั่งแบบใช้มีดไปไล่ฟันเขาอะ
ใช่ อันตรายนะคะ